ไปดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดอุทัยธานีกันหน่อยนะคะ
คู่เขยค่ะคือก็ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะคะ
คนหนึ่งอายุหกสิบเอ็ดปีคนหนึ่งอายุหกสิบปีค่ะ
ปรากฏว่าหกสิบเอ็ดเนี่ยไปเข้าใจผิดคิดว่า
หกสิบเนี่ยชอบไปกลั่นแกล้งขโมยของเขา
แล้วไปดื่มเหล้าพอดื่มจนเมาไปคว้าปืนนะคะ
เดินไปที่บ้านของผู้ตายไปเจาะยิงสองนัด
แล้วถูกจุดสำคัญทั้งนั้นเลยอกด้านซ้ายกับขมับคุณ
สุดท้ายคนที่อายุหกสิบปีเสียชีวิตนะคะ
คนที่เสียชีวิตก็คือนายบุญชูกัณหาชาลีอายุหกสิบปีนะคะเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจากโรงพักลานศักดิ์
ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบแบบนี้นะคะ
จุดที่โดนยิงคุณผู้ชมดูนะ นั่นน่ะ ขมับ ทะลุคิ้วหนึ่งนัด
แล้วก็บริเวณหน้าอกซ้ายอีกหนึ่งนัดนะคะกระสุนฝังในค่ะ
เสียชีวิตคาที่แล้วผู้ตายเนี่ยเป็นสามีผู้ใหญ่บ้านด้วย
ในพื้นที่หมู่แปดนะคะนอนเสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้หน้าบ้าน
ตรวจสอบสภาพศพถูกยิงค่ะคุณผู้ชมด้วยปืนพกสั้น
ทีนี้ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบบริเวณที่เป็นจุดเกิดเหตุเพิ่มเติม
พบหัวกระสุนตกอยู่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
คนที่ก่อเหตุเป็นมือปืนชื่อว่านายเชิดกรสกุลอายุหกสิบปี
เขาเป็นคู่เขยกับผู้ตายนะคะหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
หลบหนีไปเลยค่ะไปสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายเชิดเนี่ย
ก็คือมือปืนนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้าน
จนเมาแอแล้วค่ะจู่ก็เดินไปหยิบปืนที่หัวนอน
แล้วเดินออกจากบ้านไปพร้อมกับอาวุธปืนไปที่บ้านของผู้ตาย
ห่างกันสักประมาณยี่สิบเมตรระหว่างที่เดินไปที่บ้านของผู้ตายค่ะ
คุณผู้ชมด้วยฤทธิ์เหล้าด้วยมั้งยิงปืนขึ้นฟ้าสามนัด
สนั่นทั่วหมู่บ้านแล้วเดินเข้ามาก่อเหตุที่บ้านของผู้ตาย
แล้วตอนที่เดินเข้ามามาพบคุณบุญชูผู้ตายเนี่ย
นั่งเล่นอยู่บนเก้าอี้หน้าบ้านจากนั้นนายเชิดเนี่ย
ก็เอาอาวุธปืนออกมาเลยจ่อยิงผู้ตายไปสองนัด
ผู้ตายตกจากเก้าอี้แล้วเสียชีวิตทันทีนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุหลบหนีไป
เราไปถามคุณบรรจงกัณหาชาลีภรรยาของผู้ตาย

เล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุหรือว่ามือปืนเนี่ย
เป็นสามีของน้องสาวของเธอเองเวลาเมา
น้ำน้ำเมาเข้าปากมักจะก่อเหตุ
ชอบหาเรื่องสามีของเธอตลอดเพราะอะไร
เราก็ถามต่อเพราะคิดไปเองเข้าใจผิด
คิดว่าสามีของเธอก็คือคนตายเนี่ย
กลั่นแกล้งและขโมยของของนายเชิดไป

สาเหตุคือว่าความเข้าใจผิด

เรื่องมาหาว่าทางผู้ตายเนี่ย
แกล้งถอดรถมั่งเอาดินทรายไปใส่เครื่องรถมั่ง
ปีไหนก็ไม่รู้เพราะความเมาไง
ลื้อออกมาคิดออกมาแต่ที่จริงเป็นไปไม่ได้
ก็คงเมาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้สติเนี่ยคุณผู้ชมสุดท้ายแล้ว
ตำรวจตามไปรวบตัวได้นะคะแม้ว่าจะหลบหนีไปค่ะ
รวบตัวได้ที่ป่าละเมาะหลังหมู่บ้านนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็สอบปากคำในเชิดคนนี้ค่ะ
รับว่าเป็นคนก่อเหตุยิงนายบุญชูจริง
เพราะอะไรนายเชิดตำรวจถามแบบนี้
ช่วยบอกว่าก็เพราะผมถูกกดดันจากผู้ตายหลายอย่าง

ดัน ความเก็บกดอะ อ๋อ ครับผม

แต่น่าจะส่วนหนึ่งก็เพราะน้ำเมาด้วย

ตำรวจจากโรงพักลานศักดิ์ของอุทัยธานีนะคะ
นำตัวนายเชิดผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็ต้องไปอยู่ในคุกต่อไปนะคะ